ทีนี้ตามต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
ความคืบหน้าสั้นกรณีหมอกับพยาบาล
ทะเลาะกันหน้าห้องผ่าตัดคลอด
กลางโรงพยาบาลอำนาจเจริญนะคะ

ล่าสุดค่ะนายแพทย์ประภาษณ์วีรพล
เป็นนายแพทย์สาธารณสุขประจำจังหวัดอำนาจเจริญ

มาพูดคุย สอบถามข้อเท็จจริงแล้วพยาบาลกับแพทย์
มีการประชุมกับผู้บริหารของโรงพยาบาล

ย้ายทั้งสองคนออกจากพื้นที่
ก็คือไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับกองสู
ที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญแล้วนะคะ
ส่วนแพทย์หญิงที่ปรากฏในคลิป
ปฏิบัติหน้าที่สำนักงานสาธารณสุข

อีกหนึ่งคนนะคะที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญ

ผู้อำนวยการยืนยันเลยนะคะบอกว่าทางโรงพยาบาล
ไม่มีนโยบายรับฝากพิเศษตามที่ตกเป็นข่าว
คือก่อนหน้านี้คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เขากล่าวอ้างบอกว่า
คุณหมอไปรับฝากคันพิเศษคนไข้
แล้วมาจองห้องผ่าตัดเพื่อผ่าคลอดเอาเลิกเอาชัยตามเลิกตามยา
คือมันต้องเวลานี้เป๊ะเป๊ะเออ
แต่คุณพยาบาลบอกว่าเขาก็มีเคสฉุกเฉินมาที่ต้องมีการผ่าตัดด่วน
ก็เลยทำให้ห้องผ่าตัดมันไม่ว่างก็เลยทะเลาะกันตามคลิปที่ปรากฏ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยืนยันเลยนะคะว่า
ทางโรงพยาบาลไม่มีนโยบายรับฝากคันพิเศษ
ไม่มีการให้สิทธิพิเศษการใช้ห้องผ่าตัดคลอดตามเลิกยาม
กรณีที่เป็นปัญหากันเป็นการรอคิวตามปกติ
ไม่ใช่เคสฝากคันพิเศษกับหมอคนใดคนหนึ่ง
ส่วนเคสที่จำเป็นต้องใช้ห้องผ่าตัด
จนต้องการลัดคิวเป็นกรณีฉุกเฉินเร่งด่วน
ยืนยันเลยนะคะว่าประชาชนได้รับสิทธิ์การรักษา
จากโรงพยาบาลเท่าเทียมกัน

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยืนยันว่า
ผิดพลาดเรื่องของขั้นตอนการสื่อสารระหว่างหมอกับพยาบาลที่มีการจัดคิว

เพียงแต่ในคลิปเนี่ยคือพูดเสียงดังยื้อยุดฉุดกระชาก
หลังจากที่ทราบเรื่องก็เชิญทั้งคู่มาพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเอาผิดทางวินัยแล้วด้วยค่ะ อาจารย์แพทย์นะที่เป็นคู่กรณีในคลิปนะท่านก็เป็นผู้ที่มีหน้าที่อยู่เวร นะครับในวันนั้นแล้วก็เคสสองรายที่จะเซตมาผ่าตัดนั้นนะครับก็ได้เป็นเคสที่เข้ามาในระบบคิวปกติของโรงพยาบาลนะครับไม่ไม่มีการฝากแต่อย่างใด
แล้วเวลาก็คือเป็นเวลาปกติที่ต้องมีการเตรียมคนไข้ที่มาทำในเวลาบ่ายสองก็คือ
ไม่ได้มีเลิกยามดังที่เป็นข่าวไป อืมสุดท้ายก็จบลงได้ด้วยดีนะคะทั้งคู่ก็ไม่มีอะไรติดใจต่อกัน